ครับเกิดเพลิงไหม้ใหญ่ที่โรงงานผลิตหลังคาไฟเบอร์รถยนต์
ย่านมีนบุรีนะฮะพังเสียหายเกือบทั้งหมดเลย
คุณผู้ชมฮะมีคลิปตอนเหตุการณ์ที่มันเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นี้ด้วยนะครับ
ไปดูกันฮะ อ่าหนึ่งสี่หกบันทึกรูปภาพวิดีโอจัดส่งในเวลานี้
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเพลิงไหม้โรงงานซอยร่มเกล้าหกถนนร่มเกล้าแขวงมีนบุรีนะฮะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเพลิงลุกไหม้เป็นกลุ่มควันขนาดใหญ่
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเข้าไประงับเหตุนะครับตรงนี้เป็นโกดังชั้นเดียว
โรงงานผลิตหลังคาไฟเบอร์รถยนต์ซึ่งจะมีทั้งเรซินมีทั้งใยแก้ว
ในการผลิตไฟเบอร์เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับรายงานออกมาว่าคนงานหนีออกมาได้
ไม่มีคนเจ็บคนตายหลังจากดับเพลิงได้แล้วนะฮะนี่คุณผู้ชมความเสียหายมันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
หลังเลยทั้งโกดังเลยก็ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้ก่อน
ให้ไฟมันปะทุขึ้นมาอีกนะครับส่วนสาเหตุไฟไหม้นะฮะ
ก็ต้องมีการเข้าไปตรวจสอบส่วนเรื่องของคุณภาพอากาศและมลพิษแถวนั้น
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพราะว่าต้องเฝ้าระวังและป้องกัน
ให้ชาวบ้านได้รับอันตรายด้วยนะครับ